ครับมีศึกเตาหมูกระทะ เตาหมูกระทะ อยู่ที่สุพรรณบุรี
มันบินเหรอคะหรือยังไง มันไม่ได้บินมันอย่างนี้
ร้านหมูกระทะเนี่ยเขาบอกมีลูกค้าสั่งหมูกระทะไปกิน อ่า อะ
เอาเตากับเอากระทะไปด้วยคือไปกินที่บ้านของเขาใช่ไหม
ถึงเวลาเนี่ยไปเก็บมันเหลือแต่เตากระทะหาย เอ้า
เขาก็ไปทวง พอไปทวงเนี่ยทางฝั่งคนที่ถูกทวงเขาบอกเขาไม่ได้เอาไป
ทำอย่างนี้เขาเสียหาย ต้องไปแจ้งตำรวจกันเลยนะฮะ ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะเป็นคดีกันเลยนะครับ
แจ้งความเรื่องบุกรุกใช่ไหม ขึ้นศาลไปมีทนายยังไงก็ชนะ ฉันไปเอากระทะที่เธอเช่าหมูกระทะฉันไป
ลูกน้องเธอกิน ฉันไม่ได้รับผิดชอบฉันไม่ได้จ่ายตังค์ จบกันเลยไม่พูดก็ไปเลยตามโรงพักเองไปโรงพักเลย ไปโรงพักเลย ลูกน้องเธอกิน อ่า ลูกน้องเธอกิน ฉันก็เลยไปถามไทย โอ้โหนี่ ถ้าไม่ได้เห็นคำโปรยแล้วก็ไม่ได้ฟังเสียงที่เขาคุยกันนี่

วิทย์ฮะแต่ว่าเถียงกันอยู่ ตำรวจต้องมาเคลียร์ให้

เอาเป็นว่าทางร้านหมูกระทะเนี่ยอยู่ที่ตัวเมืองสุพรรณบุรีนะฮะ
เขาไปตามหาเตากับกระทะของเขาที่ลูกค้าสั่งไปนะแล้วไม่เอามาคืน
ไปหาเนี่ยก็เป็นร้านค้าแถวร้านหมูกระทะนี่แหละนะครับ
ทีนี้พอไปหาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันเจอแต่เตากระทะไม่อยู่
ถามทางเจ้าของร้านร้านนั้นนี่ฮะ
คือหลังนั้นเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกับเป็นร้านค้าเหมือนกัน
แต่เขาบอกเจ้าของร้านเขาบอกเขาไม่ได้สั่ง
ทางฝั่งของร้านหมูกระทะบอกเอาคุณไม่ได้สั่งแต่ลูกน้องคุณสั่ง
มันก็เลยชุลมุนวุ่นวายอยู่
สุดท้ายทางฝั่งของร้านที่ถูกมาทวงเนี่ยเขาไปตามตำรวจมาที่เราดูตอนแรกนะฮะ
แต่ดูคลิปตอนตอนเริ่มต้นก่อนนะก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่ว่า
อีกฝั่งหนึ่งที่ถูกทวงเนี่ยเขาพาตำรวจไปหาถึงร้านหมูกระทะ
เราลงพื้นที่ไปที่ร้านหมูกระทะร้านนี้นะครับเดี๋ยวให้ฟังสองฝั่งเลยนะฮะ
ฟังทางฝั่งร้านหมูกระทะก่อนนะครับคุณคชาพาภูนาสอนอายุยี่สิบเก้าเจ้าของร้าน
บอกว่าเมื่อศุกร์ที่สิบเจ็ดเนี่ยมีลูกค้ามาสั่งหมูกระทะ
แล้วบอกว่าจะเอาเตาเนี่ยไปกินที่ที่ฝั่งตรงข้าม อ่าทีเนี้ยก็เอาไปกินข้ามวันนะ ค่ะ
อีกวันนึงเนี่ยไปเก็บเจอแต่เตากระทะหาย ก็ไปถามร้านข้างๆเขาบอกว่า
ไปถามที่ร้านนมสิ ร้านนมแถวนั้น เธอก็ไปถามที่ร้านนม
ไปถึงก็เป็นไปตามคลิปเลย นี่ฮะ ไปถึงที่ร้านนมนะ ค่ะ
บอกส่วนตัวรู้สึกผิดที่ใช้คำพูดไม่ดีหลังจากนี้ถ้าเกิดจะให้ขอโทษก็ยอม
แต่ในส่วนที่เธอถูกอีกฝ่ายนึงยกพวกมาหาที่ร้านเหมือนกัน
นี่ก็เป็นพฤติกรรมไม่ดีหรือเปล่าที่เกิดขึ้นต่อหน้าลูกค้าที่มาใช้บริการร้านเธอ
เธอก็อยากได้รับคำขอโทษเหมือนกัน
การที่หนูไปบ้านเขาเนี่ย หนูไปหนึ่งคนหนูไปตามหากระทะของหนูนะที่
ที่ลูกน้องเขาเอาไปซึ่งตอนแรกหนูไม่รู้ลูกน้องเขาเอาไป
หนูก็ต้องไปถามใครเขาคือว่าใครเอาไป
แต่เขามาที่ร้านหนูเนี่ยเขามาเป็นสิบกว่าคน
แล้วมาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว มาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวมาโวยวาย อืม
ฝั่งเจ้าของร้านนมนะครับคุณชิศนุพงศ์นะครับหรือว่าคุณบอส
บอกกับเราว่า เรื่อง เตา หมูกระทะอะไรพวกนี้ เนี่ย เขาไม่รู้เรื่องจริง เขาเรา จะตาม กระทะ ที่หายไป แล้ว แบบ
เพราะว่าบ้านหลังที่เขากินหมูกระทะกันเนี่ยมีแม่กับน้องสาวอยู่นะ
คาดว่า คนที่สั่งเนี่ยน่าจะ เป็นลูกน้องใน ร้าน เขาก็ ไม่ได้กินนะ ครับแล้วก็ทีนี้ก็พอ กลับมาว่า เออ
แม่ก็ไม่ได้กินน้องสาวก็ไม่ได้กินอยากขอความเป็นธรรมด้วย
ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาถูกกระแสโซเชียลต่อว่าอย่างเสียหาย
ยืนยันว่าพอถูกมาทวงแล้วไม่ได้ยกพวกไปหาเรื่อง
แค่ต้องการไปถามว่าทำไมมาทวงอะไรแบบนี้แล้วทำให้เขาเนี่ยเสียชื่อเสียงเหมือนกัน
หลับหมดแล้วอะพี่ แล้วเขามาทวงแบบนี้บัสก็เลยแบบงง อ่าเจ้าหน้าที่ก็เลยให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนี่ฮะแม่แม่มัน ยังไงอะ
เหลือแค่นี้อะไรประมาณอย่างนี้กว่าจะตามกันเจอก็เลยให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยลงบันทึกประจำวันกันไว้ก่อน
นะถ้าเกิดยังเจรจากลายเกลี่ยกันไม่ได้ ก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานแหละ ค่ะ
ถ้าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งไม่ยอมอะไรกันประมาณอย่างเนี้ย โอ้โหนี่เตาหมูกระทะนะเนี่ย
คนสั่งอยู่ไหนยังไม่รู้เลย ใหญ่โตมากจริงนะอ้าว